ข่าวแรกเลยแล้วกันนะคะเมาส์กันทั้งคืนแล้วสำหรับเรื่องนี้
บอกว่าโอ้โหไปแสดงความกลางที่เชียงใหม่
อย่างนี้ก็มีนะสำหรับเรื่องราวกรณีที่ลูกชายนายพล
โดนรุมกระทืบหน้าห้องน้ำที่ผับเชียงใหม่ค่ะ
แล้วประเด็นคือมันมีดาราหลายคนอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยค่ะ

นี่คือสภาพอาการล่าสุดของ น้องที่โดนกระทำมานะคะ
จากเหตุการณ์ที่นายอิสราชนุวัฒน์วันวันคาวิสันลูกชายนายทหาร
ผับดังในเมืองเชียงใหม่ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
เขาอ้างว่าอย่างนี้นะคะว่าถูกกาดขวางไม่ให้เข้าห้องน้ำ
เพราะว่ามีกลุ่มดารากำลังเข้าห้องน้ำอยู่

แล้วก็เลยถูกทำร้ายต่อหน้ากลุ่มดาราแล้วก็แขกอีกหลายคนในร้านค่ะ

แพร่พระมณีผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่มหมากปริน
หนึ่งในนักแสดงที่ปรากฏชื่ออยู่ในร้านดังกล่าว
บอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าสอบถามจากหมากแล้ว

แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ทราบว่ามีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
และยืนยันนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
เช่นเดียวกันกับคุณแม่ของนางเอกสาวแต้วนัทพรที่ชี้แจงว่า

กองถ่ายปุ๊บทีมงานก็บอกว่าเออได้รับคำเชิญ
ร้านมารินบูเนี่ยเป็นร้านของแฟนคุณอุ้มลักษณะ

ระหว่างนั้นค่ะแต้วไปเข้าห้องน้ำ
ก็ไม่ไปคนเดียวไปกับสาวมิวนิษฐา
ก็ได้เห็นคนกลุ่มนึงเขาจับกลุ่มคุยกันอยู่

ไม่ได้สนใจอะไรก็กลับเข้ามานั่งรับประทานอาหารเหมือนเดิม
ไม่ได้เห็นว่ามีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นค่ะ
มาทราบข่าวภายหลังหลังจากที่มีผู้สื่อข่าวโทรศัพท์มาสอบถามเธอนี่แหละ
ขณะเดียวกันที่อุ้มลักษณะค่ะก็ถูกพาดพิงว่าอยู่ในผับวันเกิดเหตุ
พร้อมกับกลุ่มนักแสดงอีกหลายคน
โพสต์ลงในอินสตราแกรมส่วนตัวกลางดึกเมื่อคืนนี้บอกว่า
เธอและบอลกฤษณะแฟนนุ่มซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะคะ
แถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
ยังไงก็ตามให้รอฟังข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายให้รอบด้านก่อนจะดีกว่านะคะ
ตอนนี้ข้อมูลออกมาหลายด้านนะคะ ทางฝั่งของตัวดาดาเองค่ะ

ใช่ค่ะแล้วต้องบอกเลยว่าอาการตอนนี้ค่อนข้างสาหัส
แต่ว่าในอินสตราแกรมของดาราหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นตอนแรก
คุณอุ้มลงภาพเอาไว้ถ่ายกับเพื่อนดาราก่อนจะเกิดเหตุนะคะ
กลายเป็นว่าพอเกิดเหตุปุ๊บลบรูปนั้นทิ้ง
หลายคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะอยู่เหมือนกัน
หมากทั้งแต้วทั้งมิวโดนไปเข้าไปสอบถามเยอะ
อินสตราแกรมส่วนตัวนะคะว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นค่ะ